คุณผู้ชมคะคืนนี้นะคะขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นะคะ
จะมีการพูดคุยกับนายกสมาคมนักบินไทยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องผลกระทบที่มีต่อนักบิน
ช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าในรอบใหม่นี้นะคะ
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผลกระทบจากโควิดรอบนี้ กระแทกแรงจริงครับ
ไม่มีอาชีพไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการท่องเที่ยว
โรงแรมหลายโรงแรมตอนนี้เป็นโรงแรมร้าง
แม้กระทั่งโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดการท่องเที่ยว
บริษัทนำเที่ยวรถทัวร์ปิดกิจการ เอาคนออก
หลายส่วนธุรกิจเช่ารถเช่าเรือมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น
ไม่วายเว้นแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการบิน
ล่าสุด สายการบินแอร์เอเชียประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
ภายในประเทศอีกสิบเส้นทางครับ
สิบเส้นทาง แล้ว เพราะเหตุผลก็คือว่า
จำนวนคนโดยสารลดน้อยลง
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าธุรกิจสายการบินทั้งโลกจะเจอกันแบบนี้
ไม่น่าเชื่อว่าคนที่ทำงานสายการบินครั้งหนึ่ง
ถูกมองว่าเป็นอาชีพที่รายได้ดีมีความมั่นคง
แต่ว่าวันหนึ่งคนในอาชีพสายการบินก็เจอปัญหา
ไม่ไหวเว้นแม้กระทั่งกัปตันเครื่องบินครับ
กัปตันเครื่องบินซึ่งเป็นอาชีพที่ถูกมองว่า
มีรายได้สูง มีความมั่นคง มีเกียรติ
วันหนึ่งกัปตันเครื่องบินก็ต้องตกงาน
วันหนึ่งกัปตันเครื่องบินซึ่งเคยมีรายได้
บางคน สี่แสนห้าแสน ต้องถูกออกจากงาน
หรืออยู่ต่อแต่ว่าลดรายได้ลงมาเหลือสี่ห้าหมื่น

ความรู้สึกนึกคิดของคนคนหนึ่ง
เขาเป็นนายกสมาคมนักบินไทยครับ
เขาชื่อกัปตันสนองมิ่งเจริญ
เขาสะท้อนความคิดอะไรหลายอย่าง
ที่เกี่ยวข้องกับวงการนักบิน น่าสนใจมาก
ผมจะคุยกับกัปตันสนองมิ่งเจริญครับ
นายกสมาคมนักบินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับ
ตกลงว่าตอนนี้กัปตันตกงานแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยประมาณสักสามร้อยคนฮะ
รวมกับนักบินที่เรียนแล้วก็จบมาใหม่ๆเนี่ยประมาณสักห้าร้อย
ปัจจุบันเนี่ยคาดว่ามีนักบินตกงานประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คนนะครับ
กัปตันเนี่ยเขาลดลงมาจากของเดิมเยอะไหมครับ
ก็การจ้างงานนักบินเนี่ยนักบินเนี่ยจะมี
ตั้งแต่นักบินที่ประสบการณ์น้อยจนประสบการณ์มากอายุงานมากนะฮะ
แต่ระดับ ห้าหกหมื่นจนไปถึงอย่างที่คุณสุภาพกล่าวถึงก็คือ

สี่ห้าแสนก็มีนะครับสำหรับบางคนที่เขาทำงานมาสามสิบปีอะไรอย่างนี้ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นการลดเนี่ยในบางสายการบินเนี่ยเขาลดเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็คือคนที่เงินเดือนเยอะก็จะต้องถูกลดมาก

แล้วจะทำยังไงสมมุติว่ามีรายได้อยู่สี่ห้าแสน
แล้วกำลังทำงานเพลินอยู่เอ๊ะมีรายได้ขนาดนี้
คอนโดมั่งผ่อนคอนโดมั่งผ่อนบ้านมั่งผ่อนรถมั่ง
แล้วแล้วทำยังไง ทำยังไงกัน
ถ้าเป็นกลุ่มที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้รับความยากลำบากมากครับ
เพราะว่าภาระหนี้สินแล้วครับก็ต้องไปบริหารจัดการ ครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่าในปัจจุบันนะฮะ
อย่างเราจะขายคอนโดจะขายที่ดินต่างเนี่ยก็ไม่ทำได้ง่าย
เพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่ใน ส่วนรถหรืออะไรที่ขายง่ายกว่าเนี่ยอืม อืม
ผมคิดว่าทุกคนนะฮะพยายามบริหารจัดการ รายจ่ายส่วนตัวกัน
เพราะว่าเวลามันผ่านไปเป็นปีแล้ว ก็ ก็มีความยากลำบากก็ต้องตัดครับครับ
บางทีลูกเคยเรียนโรงเรียนอาจจะต้องเปลี่ยนโรงเรียนนะครับ
บางคนก็อาจจะขายไปเลยแล้วใช้รถไฟฟ้า
บางคนก็เอารถมาทำมาหากินก็มีนะฮะ
บางคนก็ไปขับรถเพื่อให้บริการผู้โดยสารต่าง
ครับ กัปตันนักบินถูกมองว่าเป็นอาชีพ
ที่อยู่ระดับบนเลยชั้นกลางไปอีก
พอเจอเรื่องเข้าอย่างนี้เนี่ย
กัปตันสนองมีข้อเสนออะไรไหมครับ
คือจริงเมื่อเมื่อเกิดเหตุใหม่เนี่ยผมก็เคย

ทางกระทรวงคมนาคมนะฮะว่าว่า
บุคลากรเนี่ยตอนนั้นจำได้ว่าเขาจะมีการช่วยเหลือเงินให้
ที่ถูกเลิกจ้างตามพระบัญญัติของการผู้ประกันตน
แต่ว่าในกลุ่มสายการบินมันมีความพิเศษที่ว่าไม่เหมือนโรงแรมร้านอาหารที่ปิด
แล้วก็ให้พนักงานไปรับเงินตรงนั้นได้
ครับ แต่กลุ่มพนักงานสายการบินไม่ใช่เฉพาะนักบินนะฮะ ครับ
ส่วนอื่นเหมือนกันเขาก็สายบินไม่ได้ปิดตัวลงฮะ
ไม่ได้ ปิดตัวไม่เข้าข่ายไม่เข้าข่าย เยียวยา ฉะนั้นมันมัน จะไม่ได้ ไม่เข้า ข่าย
ใช่ครับครับอันนี้ได้รับความเดือดร้อนฮะ
แล้วก็ การที่จะเยียวยาตอนนี้ก็ก็ ยังภาพยังไม่ชัดนะครับ
เข้าใจว่าเขาก็ต้องมองหลายธุรกิจ
คิดว่าจะอึดกันได้ถึงเมื่อไหร่
กันได้ถึงเมื่อไหร่ที่บอกว่าถ้าเกินกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ส่วนตัวผมก็ไม่สิ้นหวังนะครับ
คิดว่า ประเทศไทยก็มีเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ดี
เราก็ได้รับ การยอมรับนะครับ
รวมถึงรัฐบาลก็เริ่มสั่งวัคซีนเข้ามา
อันนี้เป็นเป็นแสงสว่างที่คนในวงการบินก็มองอยู่
แล้วถ้าเกิดเกิดความเชื่อมั่นนะฮะเกิด

ผู้โดยสารได้เดินทางในประเทศ

ผมคิดว่ามันก็จะเริ่มมีกระแสเงินสดกลับมา ครับ
สุดท้ายในช่วงในช่วงที่ไม่ได้บินเนี่ย ความยาก ลำบากนี้
มันจะเกิดสภาพคล้ายกับว่าเอ๊ะลามือไปนานแล้วเดี๋ยว

อยากจะให้นักบินมีการฝึกฝนเพราะว่าไอ้ทักษะต่างๆเวลาเราเลื้อไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะขาดทักษะได้อันนี้มี การกำกับดูแลครับ ครับครับ
ครับ ขอบพระคุณนะฮะกัปตันครับได้ได้ข้อมูลได้ได้ความรู้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับยินดีครับ สวัสดี
กัปตันสนองมิ่งเจริญนายกสมาคมนักบินไทย กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ